ร้อนแบบนี้ผลไม้ที่ทานแล้วอร่อยแล้วเป็นไฮไลท์ของหน้าร้อน

เอามะยงชิดหรือมะปาง

ไปติดตามเรื่องราวนี้กันหน่อยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปลิ้มลองผลไม้ดาวเด่นในหน้าร้อน
อย่างมะยงชิดและมะปราง
ผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารล้นเหลือ
และหนึ่งปีจะมีให้ลิ้มลองเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น

จึงสามารถนำมะยงชิดและมะปราง
ไปทำเป็นเมนูเด็ดได้หลายเมนูทั้งขาวทั้งหวาน
แต่จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
ละลานตามากเลยล่ะครับ
เมนูทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผลงานการรังสรรค์ของอาจารย์รุ่งธรรม
ศรีวันธนสินหัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทย
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
ท่านเนี่ยได้เล่าว่าได้นำผลมะยงชิดและมะปราง
มาแปรรูปทำเป็นอาหารเมนูคาหวาน
เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค
ให้สามารถทำเองกินที่บ้านได้
และเมนูที่จะสาธิตให้ดูในครั้งนี้นั่นก็คือ
ผัดไทยกุ้งสดมะยงชิดและยำทะเลรวมมิตรมะยงชิด
เริ่มกันที่ผัดไทยกุ้งสดมะยงชิด
วัตถุดิบหลักก็คือเส้นเล็กเต้าหู้ไข่ไก่กุ้งลวกสุก
ถั่วงอกกล้วยช่ายถั่วลิสงคั่วบดน้ำตาลปี๊บและพริกป่น
จากนั้นนำเนื้อมะยงชิดและมะปรางไปปั่นให้ละเอียด
เพื่อใช้แทนน้ำมะขามเปียกและน้ำมะนาว
ซึ่งก็จะทำให้รสชาติที่หวานหอมและเปรี้ยวอย่างล่องตัว
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยล่ะครับ
เพียงแค่นำเส้นเล็กน้ำซอสพร้อมเครื่องผัดไทย
ลงไปผัดในกระทะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ก่อนนำกุ้งลวกสุกลงไปผัดด้วย
เมื่อได้ที่แล้วก็ใส่ต้นหอมถั่วงอกและเนื้อมะยงชิดสดที่หั่นเป็นชิ้นเล็กลงไป
จากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยล่ะครับ
น้ำลายจะไหลอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือยำทะเลรวมมิตรมะยงชิด
วิธีการทำก็คือใช้เนื้อมะยงชิดและมะปราง
เป็นส่วนผสมหลักในการทำน้ำยำโดยเริ่มจากนำกุ้งและปลาหมึกที่ลวกสุกแล้ว
คลุกเคล้ากับน้ำยำใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกซอยแล้วคนให้เข้ากัน
จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ลงไปแล้วคลุกอย่างเบามือ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ
นอกจากนี้เนื้อมะยงชิดและมะปราง
ยังสามารถนำไปทำวุ้นผลไม้และน้ำปั่นอร่อยได้อีกด้วยล่ะครับ

อยากกินมะยงชิดอยากกินมะปางสมูจี้
เออจริงอะมะยงชิดมะปรางนี่ทำได้ทั้งเมนูคาวและเมนูหวานเลย

แต่จริงถ้าเกิดใครมีอยู่ลองแบบปรับมาทำเมนูแบบ

มียำสักจานนะโอ้แล้วก็มีตามด้วยน้ำมะยงชิดปั่น
อิ่มเอออะอิ่มสะใจแล้ว